อีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้เป็นเหตุระทึกเลยนะคะ
ขณะที่ตำรวจฝึกโดดร่มใหม่เนี่ย
คือร่วงตกลงมาแล้วใส่หม้อแปลง ไฟฟ้าแรงสู้ งด้วย นะคะ โอ ย

อาการตอนนี้สาหัสยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ไปดูคลิปภาพค่ะเป็นคลิปภาพเหตุการณ์ขณะที่ชาวบ้านในระแวกนั้นเนี่ย

เป็นนาทีที่เครื่องบินบินมาแล้วก็จะมีตำรวจฝึกกระโดดร่มเนี่ย

เครื่องบินก็มาปล่อยนักกระโดดร่มลงมาประมาณสิบนาย แต่การฝึกครั้งนี้เนี่ย
ปรากฏว่ากระแสลมค่อนข้างแรงและครั้งนี้ก็ยังเป็นนาทีชีวิตที่หนึ่ง
ข้าราชการตำรวจที่มาทำการฝึกกระโดดร่มใหม่เนี่ยกระโดดลงผิดจุดค่ะ
ทีนี้คนที่โดนพัดไปเนี่ยไปตกบนแนวต้นไม้
แล้วก็เนี่ยแหละค่ะคือโดนลมพัดไปเขาบอกว่า
ข้าราชการตำรวจหนึ่งนายที่ถูกกระแสลมพัดไปเนี่ย ไปพาดกับสายไฟฟ้าแรงสูงนั่นนะคะ
ในภาพนี่ที่เราวงไว้เนี่ย เห็นไหมมีประกายไฟเลยนะคะโอ้โฮ เห็นเลย อะ
ทำให้เขาถูกกระแสไฟฟ้าช็อต มองเห็นได้อย่างชัดเจนเลย
เราอยู่ระยะไกลแบบนี้นะลำตัวไปติดค้างอยู่บนสายไฟฟ้าแรงสูง
ติดกับหม้อแปลงเลยค่ะ การช่วยเหลือเขาบอกว่าเป็นไปด้วยความทุลักทุเล
เพราะว่าอยู่บนที่สูงด้วยและผู้บาดเจ็บเองก็อาการสาหัส
มีบาดแผลที่บริเวณหน้าท้องค่ะทราบชื่อคือนักเรียนพลร่ม
ธนันกรใจคุ้มเก่าเป็นข้าราชการตำรวจที่ผ่านการคัดเลือกมาฝึกกระโดดร่มใหม่
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะที่ห้องไอซียูของโรงพยาบาล
ตำรวจเนี่ยแหละค่ะค้างอยู่อย่างนี้เลย
เบื้องต้นสาเหตุจากการที่ร่มลงพื้นดินสายรีเซิร์ฟเนี่ย
มันไปติดสายไฟฟ้าแรงสูงพอดีทำให้หม้อแปลงเกิดการระเบิดนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณเจ็ดนาฬิกาของวันนี้
ส่งผลให้กระแสไฟฟ้าภายในค่ายพระรามหกดับนานนับชั่วโมงด้วย
แต่ก็ยังดีค่ะล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ฟังเสียงคุณพ่อของนักเรียนพลร่มกันหน่อยค่ะ
ก็อาการข้างในคือเราไม่ทราบนะครับว่าจะเห็นข้างนอกแผลข้างนอกก็คือไม่ไม่ไม่น่าห่วงเท่าไหร่
แต่ข้างในเราไม่ทราบว่าเป็นยังไงแต่การหายใจก็คงก็ดีขึ้นนะครับหายใจดีขึ้น
เพราะว่าตอนเช้านี้คุณหมอได้ถอดไอ้ท่อช่วยหายใจออก ให้ให้ใจให้หายใจเองครับ
แล้วก็ใส่แค่แค่แมทธรรมดาใส่ตรงตรงช่วยหายใจนะ
ส่วนแผลรอบนอกก็คือมีมีปวดบ้าง ถามว่าปวดมากไหมว่าพอทนได้
แต่คุณหมอบอกว่าตอนเช้าได้ได้ฉีดยาให้อะไรไปเข็มนึง
แต่ถ้าหากว่าปวดมากก็คงจะให้ฉีดเพิ่มอีกนะครับ
อุบัติเหตุไม่เข้าใครออกใครเลยนะคะ แต่ก็ยังโชคดีอาการปลอดภัยแล้วขอให้หายไวๆนะคะ